มีผู้ปกครองของเด็กหญิงชั้นมหนึ่งนะครับอายุสิบสามปี
ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมด้านคดีนะครับ
หลังจากที่ลูกสาวถูกรุ่นพี่ที่อยู่ชั้นมสามวัยสิบหกปี
ข่มขืนในห้องน้ำของโรงเรียน
ครูทราบเรื่องแต่ว่าไม่แจ้งผู้ปกครองไม่แจ้งตำรวจนะครับ
แต่กลับเอายาคุมฉุกเฉินมาให้ลูกสาวกิน
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เขาส่งจดหมายมาเขาว่าผิดในมาตราสิบห้าอะไรอะไรบัญญัติอะไรที่เขาเขียนมานะที่พี่อ่านอะเออ เราก็เลยว่าเอาทางโรงเรียนก็รู้อะว่าตอนเนี้ยหมอไม่ให้น้องห่างจากพ่อแม่เลยคือหนึ่งน้องก็กรีดแขนตัวเองแล้วก็มีเบอร์
ความรู้สึกของแม่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
ที่ระบายออกมาหลังถูกทางโรงเรียนส่งหนังสือเอกสารตามตัวเด็ก
ให้ไปเรียนหนังสือหลังไม่ได้ไปเรียนหลายวันแล้ว
หากไม่ไปจะถูกปรับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
ทั้งที่ลูกของเธอถูกนักเรียนชายในโรงเรียนข่มขืน
สภาพจิตใจย่ำแย่ต้องได้รับการรักษา
แต่โรงเรียนกลับไม่สนใจและที่สำคัญทางโรงเรียน
ก็รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น สำหรับเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เธอไม่รู้จนเรื่องมาแดงขึ้นเพราะยาคุมฉุกเฉิน
ที่ครูให้ลูกเธอมากินจนมีอาการแพ้นั่นเอง
ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องที่เกิดขึ้น
ครูจะต้องปิดบังไม่ให้เธอรู้ในฐานะแม่เพื่อหาทางป้องกัน
นอกจากนี้ผอ.โรงเรียนยังรู้เห็นเป็นใจ
ให้ตอบตกลงรับค่าเสียหาย สี่หมื่น บาท
เพื่อเรื่องที่เกิดขึ้นจะได้ไม่ใหญ่โต
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ออกมายืนยัน
ไม่ได้มีการข่มขืนเกิดขึ้นในโรงเรียน
โดยผู้ปกครองของเด็กทั้งคู่ก็รับรู้
และไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกัน
ส่วนเรื่องที่มีครูเอายาคุมกำเนิดฉุกเฉินให้เด็กกินนั้น
จากการสอบถามครูคนดังกล่าวบอกว่าเป็นการช่วยเด็กหญิง

ส่วนเรื่องที่ผู้ปกครองเด็กหญิงออกมาบอกว่าทางโรงเรียน
ได้เรียกเก็บเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนั้น
เรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริงตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง
แต่เป็นการทำตามพรบการศึกษาที่ตัวเด็กไม่ยอมมาเรียน
นอกจากนี้ที่ผู้ปกครองของเด็กหญิงบอกว่า
โรงเรียนเสนอเงินให้จำนวน สี่หมื่น นั้น

แต่ทางโรงเรียนจะให้เงิน สองหมื่น บาทในการช่วยเยียวยา
แต่ทางผู้ปกครองเด็กกลับปฏิเสธ
ตำรวจครับตำรวจเชิญผมไป
โดยเขาโทรมาให้ผมไปโรงพักนะครับ

พอมาพูดถึงโรงเรียนก็ผมก็บอกว่า
โรงเรียนไม่ใช่ไม่ใช่คู่กรณี

ผมก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้น
เห็นแก่คุณธรรมถ้าอย่างนั้นผมจะไปคุยกับครูดู
จะเพิ่มเติมให้เพื่อเป็นขวัญ
มันคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก
นี้แหละครับต่อหน้าเจ้าพนักงานนะครับ
ส่วนพ่อเยาวชนชายที่ก่อเหตุบอกว่า
ลูกชายไม่ได้ข่มขืนแต่เป็นการสมยอมของเด็ก
พร้อมเผยว่าฝ่ายหญิงมีการเรียกค่าเสียหาย หกแสน บาท

การจะหาเงินได้จำนวนนี้แทบเป็นไปไม่ได้
ล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสภ.โนนสูง
ได้แจ้งข้อหากับเยาวชนชายที่ก่อเหตุ
ในข้อหากระทำชำราวเยาวชนอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน